คุณสลิดสืบสุนทรนะครับพร้อมกับลูกชายเนี่ยเดินทางมาจากที่หนองบัวลำพูนั้นมารับสามีครับ
คุณสมพรคารบุตรนะครับได้บอกว่าดีใจมากหลังจากรู้ว่าสามีนั้น
ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับคนไทยชุดแรกนะฮะรู้ข่าวเมื่อวันที่สิบตุลาคมครับ
จากทางกระทรวงแรงงานโดยช่วงที่สามีนั้นหลบหนีเอาชีวิตรอดครับ
อยู่ที่นู่นเนี่ยการติดต่อสื่อสารลำบากนะครับ
ไปทำงาน หนึ่งปีสามเดือนเท่านั้นเองนะจากสัญญาสักประมาณห้าปีครับ
หนี้ก็ยังไม่หมดแต่ต้องกลับมาก่อนครับเอาชีวิตรอดก่อนนะ
เพื่อความปลอดภัยเงินทองค่อยว่ากันนะครับ
สามีเนี่ยบอกว่าอยู่ที่นั่นติดต่อในจ้างไม่ได้ครับ
กงศูนย์ก็ติดต่อไม่ได้คนไทยสิบเก้าคนอยู่ในแคมป์ที่พัก
ออกไปไหนก็ไม่ได้ครับดูแลกันเองตั้งแต่วันที่เจ็ด
วันที่ เจ็ด คือวันที่ฮามาสเริ่มถล่มนะครับ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับกลัวเขาบุกมายิง
แต่ยังดีที่ไม่มีใครบุกเข้ามาส่วนแคมป์แรงงานไทยนะครับที่อยู่เนี่ย
ซึ่งอยู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับถูกกระหน่ำยิง
แล้วก็มีคนไทยเสียชีวิตด้วยฮะ ดีใจค่ะดีถึงถึงที่นี่จะบ่ก็ดีใจค่ะ ที่ที่ ค่ะแล้วที่บ้านก็คือแบบว่าแบบ ดีใจกันสุด แมนแมนค่ะ เอาเอาชีวิตคนรอดมาก่อน
เป็นห่วงค่ะพระวัสโทษที่อยู่ซักครู่
ก็ติดต่อบ่ได้ว่าสิให้เขาเจ้ามารับ
และคุณนิตยานะฮะเป็นแม่แล้วก็พี่สาวของคุณสถิตครับคุณสถิตนั้นก็เป็นหนึ่งในคนไทย
ที่กลับมานะครับโดยบอกว่าลูกเนี่ยโทรมาบอกพี่สาวยืนยันว่าได้กลับมาวันนี้แน่นอนครับ
ดีใจมากเลยลูกได้กลับบ้าน

กับเจ้าหน้าที่แรงงานลูกชายโทรหาตลอดนะครับ

แต่ว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ดูข่าวหรือฟังใครเลยครับ

แต่ทีนี้ก็คงต้องแล้วแต่การตัดสินใจนะครับ
เขาบอกว่า แม่ก็ดีใจนะว่าลูกสิได้กลับขึ้นมา แต่นี่นั่งรถมานำเจ้าหน้าที่
ข่าวก็ไม่อยากดู ไม่อยากได้ยิน
ผมมีผมแก่ผมโตแล้วผมมีโอกาสหลบได้
มีทหารเยอะ บอกแกบอกว่าอย่างนี้ แม่ก็ดีใจแม่ไม่ต้องคิดมาก
นี่ครับขณะที่คุณนิตยานะครับบอกว่าน้องชายส่งคลิปมาให้ดูตลอดครับ
เห็นแล้วก็เป็นห่วงในแคมป์ที่พักในฟาร์มที่ทำงานโดนระเบิดนะฮะ
โดนยิงอยู่ไม่ได้เลยครับหนีไปอยู่ค่ายทหาร
หลังจากไปอยู่ที่นั่นก็ปลอดภัยครับคนที่บ้านก็โอเคทีนี้โล่งใจนะ
เมื่อคืนส่งข้อความมาบอกว่ากำลังจะกลับประเทศไทยแล้ว
ส่วนญาติของคุณวิชัยคำศรีครับแล้วก็คุณมานิดหอมสะอาด
บอกว่าหลานชายไปทำงานอีกเดือนนึงจะครบปีแล้วนะครับที่แคมป์เนี่ย
มีคนไทยอยู่กันสิบเก้าคนครับหลังจากเกิดเหตุการณ์คนทั้งบ้านก็นอนไม่หลับนะฮะ
ส่งคลิปมาให้ดูพอเห็นก็ยิ่งเป็นห่วงแต่ว่าหลานนั้นอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยนะครับ
ทำงานอยู่ในสวนกล้วยแถวนี้คนไทยทำงานเยอะครับ
หลานชายเล่าด้วยนะบอกว่าบังเกอร์ที่อยู่เนี่ยถูกยิงกันเยอะครับมีคนไทยเสียชีวิตหลายคนแต่ว่าจุดที่หลานชายอยู่ปลอดภัยทุกคืนก็จะจัดเวรยามกัน เฝ้านะฮะเอากล้องวงจรปิดนั้นไปติดดูครับสถานการณ์
ดูตลอดเวลาเพราะว่าความกลัวนะครับ ค่ะ
คนที่อยู่ที่บ้านก็ไม่นอนไม่นอนไม่หลับไม่นอนกันเลยครับ เป็นห่วงครับ

อยู่ที่พื้นที่สีแดงที่ว่ายิงใน บังเกอร์นั้นก็ข้างกัน
เขาก็ ผัดกันเข้าเวรยาม เอากล้องวงจรปิดไปปิดหน้าบังเกอร์
ประตูบังเกอร์ ก็ต้องดูคนก่อนคนใครมาเคาะประตูอะไรนะ เขาระวัง
ค่ะ ก็ถึงบ้านนะคะ สิบห้า คนไทยชุดแรกนะคะ ที่เดินทางกลับมา